ผมก็เป็นห่วงเรื่องของยางปาล์มแล้วก็เรื่องผลไม้ อะ
ซึ่งผมกับคุณกรณ์เนี่ยเราวางโมเดลอันนึงเอาไว้
เรื่องของการที่จะปฏิรูประบบสหกรณ์
เราไปพูดง่ายๆตรงๆ คือไปลอกเลียนแบบมา
ซึ่งจะเป็นระบบเอ่อมันมีอันนึงนะครับ

ต้องถูกผลักดันไปสู่การจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของยางปาล์ม แล้วก็ผลไม้ อืม
อันนี้อยากทำให้จริง เพราะเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ย
สหกรณ์ทำหน้าที่อย่างเดียวคือการปล่อยกู้ ค่ะ

ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะทำให้เป็นการตัดคนกลางออกไปเยอะมาก
จากเดิมที่เกษตรกรจะขายเฉพาะแต่วัตถุดิบ
ต่อไปจะเป็นการขายสินค้าเพิ่ม เติม ค่ะ

ซึ่งอันนี้จะเป็นโมเดลที่ผมอยากทำมาก

ไม่ว่าจะเป็นโครงการจำนำหรือประกันรายได้ก็แล้วแต่เนี่ย

ถ้าเกิดเราได้มีการขยับเข้าไป

จดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ได้ ราคายางราคาปาล์ม

วันที่โรงหีบปาล์มเขาปิดหมดทุกอันเนี่ย

คำถามถามว่าถ้าเกิดเรามีสหกรณ์อันหนึงที่เข้าจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์
และเราสามารถไปดึง supply เราสามารถไปดึง supply ตลาดออกมาได้เนี่ย

มีใครจะเสนอเพื่อเปรียบเทียบนโยบายนี้ไหมคะ

คือเรื่องของการปราบโกง
เชิญคุณชินวรเพื่อเปรียบเทียบกับคุณอรรถวิชช์ค่ะ
ผมขอประเด็น เศรษฐกิจปากท้อง
ซึ่งตามจริงควรจะออกตอนที่ออนแอร์ทีวี

เพราะปากท้องของพี่น้องประชาชน

ราคายางราคาปาล์มราคาผลไม้ตกต่ำ

เกิดวิกฤตโควิดเกิดเศรษฐกิจถดถอย

เอานวัตกรรมมาใช้ในการเพิ่มยาง
ตอนนี้กำลังแก้ไขพระราชบัญญัติกองทุนปาล์มน้ำมัน

เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาพรวมขององค์รวมที่
เราจะกระตุ้นล้านล้านภาคใต้ก็ได้ด้วย
แต่ว่าจุดสำคัญในภาคใต้หรือแม้แต่ในประเทศไทย
คุณจอมฝัน นอกจากกระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว ค่ะ
ดูแลเรื่องภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยแล้ว
สิ่งหนึ่งที่คนภาคใต้ต้องการมากนะ
ต้องการความเป็นธรรม มีสี่เรื่อง
คือสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจนี่ต้องเกิดขึ้นด้วย
หนึ่งต้องมีความชัดเจนโปร่งใส
นายกในนโยบายหรือในการดำเนินการ
นี่คนภาคใต้ชอบมาก ไม่ใช่เลือกปฏิบัติ อืม
ไม่เลือกผมไม่ให้ประมาณไม่มีในภาคใต้

ว่าตรงนี้ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นของตัวเอง

ต้องเลือกตามทักษะความสามารถอย่างจริงจัง

ไม่อยากให้ใครมาเลือกปฏิบัติครับรักความเป็นธรรม
และประการที่สี่ก็คือว่า culture
ก็คือวัฒนธรรมองค์กร
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากว่า
ในอนาคตเศรษฐกิจภาคใต้จะเข้มแข็ง

คนภาคใต้เองเนี่ยอยากจะเห็นวัฒนธรรมที่มีความเป็นธรรม
อยากเห็นวัฒนธรรมที่มีการแข่งขันกันโดยเสมอภาคตามกฎหมาย
ในระบบนิติธรรม คุ้มครองศักดิ์ศรีมนุษย์
สิทธิและเสรีภาพของประชาชนครับ
เพราะฉะนั้น วันหนึ่งเศรษฐกิจถึงแม้จะตกต่ำ

เพราะเขารู้ว่าเป็นการเกิดจากเศรษฐกิจโลก

เพียงแต่รัฐบาลประคับประคองให้เดินหน้าไปได้เขาก็ดีใจแล้ว
แต่มาขายขันขายขวัญอย่างไงก็แล้วแต่
แต่ไม่เป็นธรรมไม่รู้จะแตกแยกหรือเปล่า

ผมคิดว่าคนภาคใต้จะไม่ยอมรับครับ

คือว่าคุณอรรถวิชช์คือประกันรายได้ประกันราคาไม่เอาเลยใช่ไหม

คือให้ระบบสหกรณ์เนี่ยสามารถจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ย
มันเป็นการเดินหน้าสู่การเป็นเกษตรแปรรูป
พอมันเป็นเกษตรแปรรูปเนี่ยมันจะถูกควบคุมเอง
โดยเฉพาะว่าแบบนี้จะต้องเข้าไปประกันรายได้ยังไง

เป็น สี่ ปีที่ดูทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

มันไม่ควรจะทำให้ราคาพืชผลทางเกษตร
เฉพาะยางตกต่ำได้ขนาดนี้นะครับ

คือถ้าถ้าอย่างนี้พาดพิงแน่นอนเลย ว่า

ผมเนี่ยพาดพิงในตัวเรื่องอา
แต่ว่ามันน่าเสียดายเท่านั้นที่ผมขออนุญาต
ส่วนตัวเคารพกันก็เหมือนที่ผมพูดแล้วว่า พาดพิ

แต่พาดพิงในสาระสำคัญก็คือว่า

คุณอรรถวิทย์ราคายางราคาผลไม้เศรษฐกิจทั่วโลกตกต่ำหมดครับ
คุณชีวิตอาจจะไม่เข้าใจ แต่คนจนได้เพิ่มมา สองพันห้าร้อย บาท

รัฐบาลไม่ปล่อยให้ตกต่ำ เกษตรกร ได้ กระทรวงพาณิชย์
คนละห้าพันตอน เกิดวิกฤตโควิด เขาดีใจนะกระทรวงกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับ

อย่าลืมว่าไอ้ปุ๋ย

ก็คือว่าพอพูดแล้วปุ๋ยราคาแพงราคายางตกต่ำ
คุณอติวิทย์ก็อ่านหนังสือ หนังสือพิมพ์ทั่วโลก
ผมอยากจะกราบเรียนที่ครับว่าเวลาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะครับ
ทั่วโลกราคาเกษตร สินค้าเกษตรตกต่ำคนบริโภคน้อย
แต่ราคาที่ผลิตจากโรงงานต้นทุนจะสูงเวลาเศรษฐกิจตกต่ำ
ผลผลิตจากโรงงานจะต้องแพงแต่สิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำก็คือว่า
รัฐบาลต้องประคับประคองที่เรียกว่าประกันรายได้
มันไม่ได้หรอกครับอาครับอาชินวรครับ ครับ
มันต้องถามว่าเราให้พ่อค้าคนกลางมันกำไรมากไปหรือเปล่า

อะ อะงั้นคุณอรรถวิชช์ใช้สิทธิ์ พาดพิงให้จบเพราะว่ามีท่านอื่นยกมือด้วย เชิญค่ะ ผมผม ก็ ก็ท่านอื่นก็ได้ครับเชิญเลย
ครับอาจารย์สมชัยเชิญเลยครับเชิญเลยครับผม ผมช่วย ครับเชิญเลยครับเอา เอาอาจารย์